ส่วนที่กาลสินเนี่ยตอนนี้ชาวบ้านที่นั่นเขากำลังหวาดภาวะ
ต้องนำเอาเสื้อแดงหรือผ้าแดงมาแขวนไว้หน้าบ้านอีกแล้ว
เพราะว่าตลอดเดือนที่ผ่านมามีคนตายในหมู่บ้านถึงแปดศพ
เขาก็เลยกลัวกันเรื่องของผีแม่ม่ายนี่แหละค่ะ
ชาวบ้านเขาถือว่าตอนนี้อยู่ในอาการหวัดภาวะกันหมด
กลัวผีแม่ม่ายมาเอาไปรวมทั้งยังกลัวผีปอบด้วยค่ะ

นี่เลยต้องหาเสื้อแดงผ้าแดงมาแขวนไว้หน้าบ้าน

หลังจากที่คนในหมู่บ้านก็เสียชีวิต
เวลาไล่เลี่ยกันเลยเนี่ยแปดศพ
ศพแรกเป็นผู้ชายนะคะอายุระหว่าง สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ปี
สาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยบางรายก็เจ็บป่วยเล็กน้อย
แต่บางรายก็เสียชีวิตกระทันหันก็เลยเชื่อกันว่าเป็นการกระทำของผีแม่ไม้
ส่วนรายล่าสุดไม่ใช่ผู้ชายนะเป็นผู้หญิงอายุสี่สิบเก้าปี
คนนี้ไม่เคยมีอาการเจ็บป่วยอะไรมาก่อน
ชาวบ้านก็เชื่อว่าถ้าอย่างนี้สงสัยจะเป็นผีปอบ
เพราะว่าผีแม่ม่ายส่วนใหญ่จะเอาไปแต่ผู้ชายนะ
ทั้งแปดศพค่ะก็เป็นการเสียชีวิตภายในเดือนนี้เดือนเดียวกันเลย
ทุกคนก็เลยพากันเข้านอนหัวค่ำเพราะว่ากลัวผีแม่ไม้แล้วก็ผีปอบกันนะคะ
อุบลเงินสง่าอายุห้าสิบปีบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะ
มีคนฝันเห็นหมาดำฝูงใหญ่บุกเข้ามาใน หมู่บ้าน อายุสี่สิบเก้า
พอรุ่งเช้าก็พบว่ามีคนในหมู่บ้านเสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุ
ในลักษณะที่ชาวบ้านเรียกว่าไหลตาย
จากนั้นกลางดึกคืนต่อมาก็จะได้ยินเสียงเห่าหอนของสุนัขดังขึ้นโหยหวน
พอรุ่งเช้าก็มีคนเสียชีวิตกระทันหันอีก
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นการกระทำของผีแม่ม่ายจากเมืองลับแลรวมทั้งผีปอบด้วยค่ะ
แต่ก็ไม่ได้ลบหลู่นะคะก็ยอมรับว่ามีคนตายไล่เลี่ยกันจริงแปดคน
บางคนก็เจ็บไข้ธรรมดาบางคนเขาก็บอกว่าเป็นฝีมือผีแม่ม่าย
แต่ล่าสุดชาวบ้านเขาก็นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีขับไล่แล้ว
แต่ชาวบ้านก็ยังคงหวาดกลัวกันอยู่นะคะ